ต่อไปนี้ต้องเตือนนะครับน้องที่อายุยังน้อย
แล้วก็ชอบหยิบอะไรเข้าปาก
ชอบอมชอบดูดโดยเฉพาะไอ้เหรียญเนี่ยฮะ
อย่างน้องคนนี้อายุสิบขวบอมเหรียญห้า
มันลื่นลงคอสิครับเหรียญห้าลื่นติดอยู่ที่คอหายใจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
เขตเทศบาลตะบนกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
น้องโยโยในสิบขวบเองนั่งหายใจ
อย่างที่ผมบอกไปหายใจติดขัดอยู่นะครับ
ชาวบ้านที่มาออกกำลังกายก็ไปถามว่า
อ้าว เป็นอะไรน่ะ
น้องบอกอมเหรียญห้าแล้วมันไหลลงคอครับ
กู้ภัยก็เลยมาช่วยนำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีฮะ
นายวิรุษสารกูลนะครับท่านอายุสี่สิบสามปี
คือท่านมาออกกำลังกายที่สวนแห่งนี้
ตอนเล่นฟุตบอลอยู่ที่สนามเห็นน้องโยโยเดินมาหา

แต่อีกพักเดียวเท่านั้นน้องเดินมาหาอีกรอบแล้วบอกเหรียญเหรียญติดคอ
เออเนี่ยเสียงประมาณนี้นะจึงถามไปว่านี่เล่นหรือใครแกล้งเนี่ย
น้องก็บอกว่าอมเหรียญเล่นเองแล้วมันไหลลงคอ
ขณะที่ผู้ปกครองของน้องโยโย่เล่าบอกว่าน้องโยโย่เนี่ยมากับพี่น้องสามคนมากันประจำเลยนะฮะ
มาว่ายน้ำมาเล่นน้ำจนมีคนโทรไปบอกว่าน้องโยโย่เนี่ยเหรียญติดคอก็เลยออกมาดู
สาเหตุไม่ทราบว่าติดเข้าไปได้ยังไงนะแต่อย่างที่บอกไปนะฮะไปโรงพยาบาลแล้วน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ
เอาไม่เล่นอีกนะโย่เอ้ย อืม ประสบการณ์ตรงเลยเคยเหมือนกัน
เหรียญห้าเหรียญใหญ่ใหญ่สมัยก่อนกลืนเข้าไปติดในคอ เล่น เล่นเหรอตอนนั้น อายุเท่าไหร่
โอ้ยอายุเจ็ดแปดขวบค่ะ โอ้น่าตีนะเราเนี่ย ยังเล่นอย่างนั้นเออ ซนไง นะฮะ